ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะครับ
กล้องวงจรปิดของร้านค้าร้านหนึ่งนะฮะสามารถที่จะจับภาพของคนร้ายเอาไว้ได้
เนี่ยฮะ มาเปิดลิ้นชักเก็บเงินตรงตู้ขายสลากของร้านนี้แล้วก็หยิบเงินเข้าไปนะครับ
แล้วเดี๋ยวมันก็เอาเงินนี้แหละ ไปซื้อของของแม่ค้า คือนี่แม่ค้ามาเห็นนะแม่ค้าก็รีบมาล็อก ใช่ครับ ค่ะ
เพราะปกติบอกว่าจะล็อกทุกครั้งแต่ว่าวันนี้ลูกค้าเยอะก็เลยไม่ได้ล็อกนะฮะ
แล้วบอกว่าถามเขาเลยนะมาทำอะไรที่ตู้นี้คนร้ายมันนิ่งไม่ตอบ
ก็หยิบเงินไปแล้ว แล้วก็ทำทีไปซื้อของซื้อของเดินกลับมาก็เอาเงินที่ขโมยเขานั่นแหละ
มาจ่ายแม่ค้าแม่ค้าเพิ่งมารู้ตอนมาดูกล้องวงจรปิดนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านขายของชำแห่งหนึ่งในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
คนร้ายก็สวมเสื้อกล้ามสีขาวนะฮะแล้วก็มีเสื้อแขนยาวพาดบ่า
มาทำทีเป็นซื้อของแล้วก็เห็นลิ้นชักเก็บเงินตรงตู้ขายสลากที่หน้าร้านเนี่ย
ไม่ได้ล็อกเอาไว้จังหวะเจ้าของร้านเผลอด้วยนะครับ
ก็เลยเดินอ้อมไปทำเป็นดูสลกสลากนะฮะ
แล้วก็เปิดลิ้นชักคว้าเงินในลิ้นชักได้ไปนะครับ
พอแม่ค้าเขามาเห็นมาทักตัวเองก็ทำไปแบบเข้าไปดู
แล้วก็สั่งน้ำอัดลมหนึ่งถุงยืนดูตู้ขายสลาก
พอเจ้าของมาก็จ่ายเงินแล้วก็ไปนะครับ เจ้าของร้านชื่อว่านางรัตดาเพตาอายุหกสิบแปดปีนะครับ
บอกว่าคนร้ายมาซื้อของทำทีมาสั่งน้ำอัดลมหนึ่งถุง
ใช้จังหวะที่เจ้าของร้านเผลอ อ้อมไปเปิดลิ้นชักคว้าเงินในลิ้นชักไป
หันกลับมาเห็นก็เลย ต่อว่าไปว่ามาทำอะไรแถวลิ้นชัก คนร้ายไม่ตอบ
แล้วก็ควักเงินที่ขโมยไปนั่นแหละนะเอามาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปหนึ่งใบด้วยนะ
อืมอ่าแม่ค้าก็รับเงินมาต้องทอนเงินกลับมาอีก
แล้วคนร้ายก็เดินออกจากร้านไปอย่างใจเย็น
ฉันว่ามันมันอยู่ในกล้องมันหยิบไป
ป้าป้าก็ทอนเงินให้เขา เขาซื้อเป็นพันให้ฉัน
ยายซื้อขนม อ่า อร่อยครับ เขาก็ซื้อหวยใบหนึ่งซื้อโค้กไปถุงหนึ่ง
ได้ลอตเตอรี่ใบ เออ แล้วเขาก็ให้แบงค์พันฉันมาเนี่ย

อืมได้หวยอีก

ค่าหวยได้เงินทอนเยอะไงแล้วได้เงินทอนไปอีกแล้วคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนคือคนแถวนี้
คือแม่ค้าบอกก็มาซื้อของอยู่บ่อยเพราะฉะนั้นคือถ้าถามว่าเป็นใครที่ไหนยังไงเนี่ย
อันนี้ตามตัวไม่ยากอยู่ที่ว่าจะตามได้เร็วช้าขนาดไหนนะครับ